จากเรื่องเล่าสยองขวัญสู่ภาพยนตร์ร้อยล้านเชื่อมโยงกับสถานที่จริง
ลัดดาแลนด์ สถานที่เที่ยวสุดฮิตเมื่อราว ห้าสิบ ปีก่อน ที่วัยรุ่นเชียงใหม่ทุกคนต้องไปสัมผัส
แต่ใครจะคิดเมื่อเวลาผ่านไป คำว่าลัดดาแลนด์กลับกลายเป็นคำที่ทำให้เรานึกถึงเรื่องผี
ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสาม จังหวัดเชียงใหม่เริ่มที่จะบูมเรื่องการท่องเที่ยว
คุณนายลัดดาพันธาภา คือผู้ใหญ่ใจดีที่มีเจตนาที่อยากจะพัฒนาเมืองเชียงใหม่
จึงมีแนวคิดก่อตั้งลัดดาแลนด์ขึ้นหลังจากเปิดกิจการก็ได้ลงทุนด้านวัฒนธรรม
ส่งเสริมการใช้แรงงานท้องถิ่นโดยไม่แบ่งเชื้อชาติ
จ้างชาวเขามาดูแลพัฒนาพื้นที่เกือบร้อยไร่ให้เป็นสวนพฤกษศาสตร์
แต่เมื่อมีวันเริ่มก็มีวันลาในที่สุด คุณนายลัดดาก็ตัดสินใจเลิกกิจการและทุกๆอย่างลง
โดยตลอดระยะเวลาที่ให้ความสุขกับคนเชียงใหม่ไม่เคยมีเรื่องลึกลับ
หรือเหตุฆาตกรรมในพื้นที่มาก่อน
คุณนายลัดดาเนี่ยทำประโยชน์ให้เชียงใหม่มากนะ
ตั้งโรงงานบ่มใบยาสูบนะก็ช่วยชาวเชียงใหม่
นะโทษพวกเกษตรกร เปิดโรงหนังสองโรงเนี่ย
เพื่อให้ด้านความบันเทิงมาจะเปิดแดน

ก็เป็นคนที่มุ่งทำประโยชน์ มันมันไม่มีการ
มันไม่มีข่าวฆ่ากันตายอะไรกันตายในลัดดาแลนด์เลย
เพียงแต่สถานที่มัน มัน เป็นลักษณะป่า
มันอำนวยต่อการที่จะไปผูกเรื่องเข้าเป็น
เป็นที่อยู่ของผีผีสิงอะไรนะพวกเนี้ย
สถานที่ตัวอาคารบางอย่างของลัดดาแลนด์นี่ยังยังคงอยู่นะครับ ครับ
อยู่เกือบติดถนนใหญ่เลยตรง คลองชลประทานครับ
รวมทั้งพวก รูปปั้นรูปเสือรูปอะไรพวกนี้

ก็จะเห็นเหมือนมีเสืออยู่ มีเสือมีกวางอะไรอย่างเงี้ยนะ ครับ

ครั้งหนึ่ง คุณลัดดาได้ให้สัมภาษณ์

ในนิตยสารการท่องเที่ยวอสทว่า
การลงทุนเป็นจำนวนมหาศาลนั้นไม่ได้หวังทุนคืน
แต่ที่ทำไปนี้เพราะอยากให้ลัดดาแลนด์
เป็นสมบัติของเมืองเชียงใหม่และเป็นอนุสรณ์แห่งชีวิต
ส่วนเรื่องเล่าผีเฮี้ยนทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ว่ามาจากไหน
เป็นเพียงคำพูดปากต่อปากจากรุ่นสู่รุ่น
โดยยึดโยงสถานที่เท่านั้น
สวัสดีครับ